คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้น
เกิดคดีสะเทือนขวัญขึ้นนะครับเพราะว่ามีการฆาตกรรมหญิงสาว
แล้วนำศพเนี่ยยัดใส่ถังน้ำเอาไว้โดยนำไปตั้งทิ้งไว้ริมถนนสายปากช่องนครราชสีมาครับ
เวลาผ่านไปจนกระทั่งถึงวันนี้ตำรวจนั้นสามารถแกะรอยคนร้าย
และจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักย่านปทุมธานี ย้อนรอยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และวินาทีการจับกลุ่มพร้อมกันเจาะประเด็นข่าวนี้จากรายงานครับ
นี่คือภาพวินาทีที่ตำรวจชุดปฏิบัติการที่หนึ่งกองกำกับการห้า
กองบังคับการปราบปรามจู่โจมเข้าจับตัวนายจักริดจาริกานนท์
ผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมขณะเตรียมขับรถยนต์หลบหนีออกจากบ้านพัก
ย่านคลองหกจังหวัดปทุมธานี คดีนี้ตำรวจกองปราบปราม
แกะรอยจากคดีที่มีผู้พบศพนางสาวสุภาพเดชไทย
ถูกฆาตกรรมในสภาพเปลือยกาย
ก่อนคนร้ายจะห่อศพด้วยผ้ามัดด้วยสายไฟ

แล้วนำไปทิ้งย่านกลางดงริมถนนปากช่องนครราชศรีมา
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา

สมัครงานที่บริษัทจัดหาแม่บ้านย่านรามอินทา
ก่อนถูกส่งตัวไปทำงานที่บ้านนายจักริด

ตำรวจกองปราบปรามจึงรวบรวมหลักฐาน
จากการสอบปากคำนายจักริดให้การรับสารภาพว่า

โดยอ้างว่าเป็นโรคไบโพล่าหรือโรคสองบุคลิก
และไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ซึ่งในวันเกิดเหตุได้มีปากเสียงกับนางสาวสุภาพ

ลงมือทำร้ายนางสาวสุภาพโดยไม่รู้สึกตัว
และไม่ได้เจตนาทำให้ถึงแก่ชีวิต

แต่ด้วยอารมณ์โกรธผมที่บางทีมันอาจจะ มากกว่าสติ ขี้โมโหไอ้นี่เป็นคน

แต่ละครั้งผมไม่เคยคิดจะทำเขาถึงชีวิตครับพี่

คือคว้าอะไรได้ผมก็เอาตรงนั้นเลยครับท่าน

เขาบอกแต่ผมไม่ชอบทานครับทานแล้วมันทำอะไรไม่ได้
ขับรถก็ไม่ได้ มันจะซึมอยู่งั้นทั้งวัน

จากการสืบสวนของตำรวจยังพบอีกว่า
ตลอดเวลาที่นางสาวสุภาพเข้ามาทำงานในบ้านของนายจักริด
เคยถูกนายจักริดทารุณกรรมทำร้ายร่างกาย
ซี่โครงหักศีรษะแตกและไม่ได้รับค่าจ้างหลายครั้ง
ข่มขู่ว่าหากไปแจ้งความหรือหลบหนี
จะไปฆ่าลูกสาวนางสาวสุภาพ
มันเป็นคนอารมณ์ร้ายก็เป็นเจ้าพ่ออยู่ที่นั่น
ก็ชักปืนตบตีเขาประจำครับ
ยามหมู่บ้านเนี่ยก็จะเล่าพฤติการให้ฟังว่า
ทุกคนกลัวหมดบอกเป็นตำรวจ
ก็ข่มขู่เข้าไปเรื่อยยิงปืนขึ้นฟ้าประจำ

เป็นคนอารมณ์ร้ายนะครับแล้วก็

เอาเอาเด็ก มาเลี้ยงไว้
แล้วก็ทำร้ายใบประกันชีวิต
พลตำรวจเอกหานพลนิตวิบูลย์ที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบยังกล่าวอีกว่า
จากการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมยังพบว่า
นายจักริดได้จับตัวเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นลูกเลี้ยง
ใส่กุญแจมือล่ามโซ่และใช้ครีมถอนฟันหลายซี่
รวมถึงนำน้ำกดผสมยาหยอดตาให้หยอดเพื่อให้ตาบอด
แล้วเรียกรับเอาเงินประกันมูลค่ากว่า สิบเจ็ด ล้านบาท
โดยได้มีบริษัทประกันหลายบริษัทได้ฟ้องร้องข้อหาช่อกงประกันภัยแล้ว
เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และปิดบังซ่อนเร้นอำพางและทำลายศพ
พร้อมจะส่งตัวให้ตำรวจภูทรกลางดงจังหวัดนครราชศรีมา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป